ประเพณีแห่ช้างผ้าสื่อถึงความกระตันยูรู้คุณทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์และระลึกในคุณของช้างที่มีต่อชุมชน
จะจัดงานขึ้นในช่วงวันที่ สิบห้า ถึง สิบหก เมษายนเป็นประจำทุกปี
ซึ่งเป็นความร่วมมือร่วมใจกันของชาวไทยใหญ่ ในพื้นที่บ้านเมาะหลวง อำเภอแม่เมาะ จังหวัดลำปาง
ที่จะมีการแห่ช้างผ้ารวมถึงเครื่องทัยธรรมจากชุมชนไปยังวัดในพื้นที่
ไม่ว่าจะเป็นวัดเมาะหลวง ซึ่งช้างผ้าและของบริวารทั้งหลายจะเป็นประโยชน์กับวัดได้ใช้สอย
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน